แน่นอนนะคะอย่างที่เราทราบกันว่าประเทศเราเนี่ยที่ได้ฉีดแน่ๆแล้ว
ทีนี้ก็จะมีนักธุรกิจท่องเที่ยวค่ะ
เขาก็เลยปิ๊งไอเดียมาบอกว่างั้นจัดทัวร์ไปอเมริกาไปฉีดที่นู่นเลยนะคะ
กี่วันล่ะก๊อฟสิบวันเจ็ดคืนเจ็ดหมื่นถึงสองแสนไปเที่ยวด้วยไปฉีดวัคซีนด้วย
ทีนี้ปรากฏว่าทางภาครัฐเขาก็ท้วงติงมานะคะ
ว่าคือถ้าเกิดแพ็คเกจของคุณจะมีคำว่าวัคซีนมันไม่ค่อยเหมาะมั้งคะ
แล้วถามว่าทำได้ไหมเห็นบอกว่าล่าสุดทำได้แล้วนะ
เป็นเจ้าของแพ็คเกจทัวร์อันนี้อันนี้แหละค่ะ
ท่องเที่ยวพร้อมกับฉีดวัคซีนอันนี้ชื่อเดิมของเขานะ
นี่แหละค่ะล่าสุดนะคะ ทางเจ้าของธุรกิจเนี่ยได้เข้ามาชี้แจง
แล้วก็หารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเมื่อวานนี้
แล้วก็ได้ข้อสรุปว่า หลายคนตั้งคำถามได้เหรอทำแพ็กเกจเที่ยวแบบนี้ได้เหรอ
ข้อสรุปแบบนี้ออกมาว่าสามารถทำแพ็คเกจท่องเที่ยวแถมฉีดวัคซีนโควิดที่สหรัฐอเมริกา
โปรแกรมนี้สามารถเดินหน้าต่อไปได้แพ็คเกจนี้สามารถเดินหน้าต่อไปได้
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเมื่อวานฉันตรวจสอบข้อมูลจากคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่นู่น
ที่พอเท้าเราเนี่ยแตะพื้นดินของเขาเนี่ยแตะรัฐของเขาเนี่ยเขาจะฉีดให้เลยนะ

เมื่อคืนคุยกันเขาส่งมาบอกว่าก๊อฟ

เขาบอกว่าใครก็ตามที่อยู่ในอเมริกา
หรือบินมาที่นี่จะได้รับ

แต่เข้าใจว่าบางทีทางการของเราก็เกรงว่า
เดี๋ยวประชาชนจะแห่กันไปฉีดที่นู่นกันซะ
อะไรแบบนี้เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมานะฮะ

ตอนนี้มีคนฉีดไปครบแล้ว

ซึ่งตอนนี้พอคนไปฉีดน้อยลง

เขาเลือกได้เลย เขาว่าเขาจะฉีดอะไร อันนี้คือเขาบอกว่าใครที่ไปเขาให้ฉีดจริงๆนะ เขาเลือกได้ ใช่
อันนี้เรื่องจริงแต่ว่าบางรัฐเท่านั้นนะคะเรียนไปหาข้อมูลแล้วนะคะ
รัฐใหญ่คือใครไปถึงปุ๊บเขาให้ฉีดเลย
หรือใครก็ตามที่ทำงานอยู่ที่นู่นเป็นคนต่างด้าวสำหรับที่นู่น
เขาก็ให้ฉีดนะคุณผู้ชมทีนี้กลับมาเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เงื่อนไขของการเดินทางด้วยทริปนี้คือ
ราคาทิพย์บอกเลยว่าแพงขึ้นค่ะ
จากเดิมราคาขั้นต่ำคนละ เจ็ดหมื่น กว่าบาท
เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคนนะคะ
ในราคานี้บอกแบบนี้ไม่รวมค่าตัวเครื่องบินไปกลับ
แล้วก็ไม่รวมค่าทำวีซ่าด้วย
โปรแกรมนี้เป็นการเดินทางไปเพื่อฉีดวัคซีนโควิด

ระยะเวลาในการอยู่ที่นู่นก็จะน้อยกว่า
จะต้องใช้เวลาอยู่ที่นู่นสักประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง

ไม่รับผิดชอบผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน

ท่านฟังข้อจำกัดแล้วก็เงื่อนไขให้ดีนะคะ
โดยแพ็คเกจระบุวันเดินทางกรุ๊ปแรกก็คือ

ทั้งนี้ค่ะอธิบดีกรมการท่องเที่ยวเน้นย้ำนะคะว่า
บริษัททัวร์ที่มีการจัดทริปพ่วงฉีดวัคซีน
เพื่อดึงดูดกลุ่มคนที่มีรายได้สูงนะคะ
ต้องการเดินทางไปฉีดวัคซีนที่ต่างประเทศ
จะต้องมีการปฏิบัติตามกฎหมายธุรกิจนำเที่ยว
แล้วก็ข้อปฏิบัติกับมาตรการการเดินทางระหว่าง
ประเทศอย่างเคร่งครัดจะต้องมีการกักตัวด้วยนะคะ
อย่างไรก็ตามผู้ที่สนใจอาจจะต้องศึกษารายละเอียดให้แน่ชัดอีกครั้งว่า
ประเทศที่จะเดินทางไปนั้นให้บริการฉีดวัคซีนกับชาวต่างชาติ
โดยเฉพาะบริษัททัวร์ที่พาลูกทัวร์ไปต่อแถวฉีดวัคซีนแบบนี้จริงหรือไม่
ต้องสอบถามให้แน่ก่อนเพื่อจะไม่ได้เสียเงินฟรีนะคะ
ที่สหรัฐเนี่ย ที่แน่แล้วเนี่ยมีรัฐอันหนึ่งก็คือรัฐแคลิฟอร์เนีย
เป็นรัฐใหญ่นะคะเท้าแตะพื้นปุ๊บฉีดได้เลย
ดิฉันไม่แน่ใจรัฐอื่น ลักษณะทัวร์แบบนี้เขาเรียกว่าทัวร์สุขภาพ
มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะคือในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นศูนย์กลางการรักษาที่ที่ดีนะครับ
ประเทศที่อยู่ทางแถบตะวันออกกลางเศรษฐีน้ำมันเนี่ย
เขาเหมาเครื่องบินมากันเลยนะ เป็นทัวร์สุขภาพ นะครับใช่ อืมครับ
จนบางโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะในกรุงเทพมหานครเนี่ย
มีชั้นนี้เลยนะชั้นผู้ป่วยตะวันออกกลาง
คือเขาประกาศตัวไงสำหรับบ้านเราเป็นฮับเมดิคัลใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีล่ามแปลภาษาให้ด้วยเลย นะฮะนะครับลองดูแล้วกันนะฮะ ใช่